ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอาจจะได้ฟังเรื่องไม่ค่อยดี

นะครับแต่คราวนี้รายเดอร์พี่สุดยอด
ใจพี่หล่อจริงกับพี่ผู้ชายคนนี้

คุณยายถ้าดูประเมินจากสายตาอายุสักแปดสิบได้

แล้วมายืนเก้กังจะซ้ายก็ไม่ไป
จะขวาก็ไม่ไปอยู่เกาะกลางถนนแบบนี้ฮะ

นิดนึง

คนเจอคนใจดีพากลับบ้าน
ต้องชื่นชมฮะพลเมืองดีสองคนนี้นะครับ

เป็นคนไปส่งคุณยายฮะเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์
เล่าบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะ
ขับรถมาติดไฟแดงอยู่ที่แยกเบญจมะนครศรีธรรมราชนะครับ
เห็นคุณยายท่านนี้แปดสิบกว่าต้องมีล่ะอายุท่านนะฮะ
ใช้ไม้ค้ำยันเดินงอกแงกงอกแงกลงจากสองแถว

เพราะแม่ขึ้นรถผิดสายมะขึ้นรถผิดสายก็เลยลงนะฮะ
แล้วยืนอยู่บนเกาะกลางถนนอย่างนั้นจะรอเรียกสองแถวอีกสายหนึ่ง
คุณโก้เห็นแล้วสงสารถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวเผื่อจะโดนรถเฉียว
อาสามาคุณยายมะเดี๋ยวผมไปส่งบ้านนะ
มีรายเดอร์คนนี้ช่วยประคองขึ้นรถ
โอ้โหคุณยายบอกว่าลูกหลานไปทำงานกันหมด

ขอบใจลูกโก้มากที่เมตตาเอามาส่งบ้านอย่างปลอดภัยครับ
แม่ข่าวเช้าหัวเขียวปรบมือให้จริง